อย่างที่โปรยเอาไว้ใหญ่ฟัดใหญ่
ใหญ่ฟัดใหญ่ปาดหน้ากันมานะครับ
เป็นรถบัสหรือว่ารถทัวร์นี่แหละกับรถบรรทุก ค่ะ

เลยคือคาดว่าน่าจะปาดหน้ากันมาก่อนแหละนะฮะกว่าจะมาถึงจุดนี้
คือน่าจะเป็นรถบรรทุกเนี่ยนะฮะ

มาแล้วหลายครั้งจนหัวร้อนแล้วร้อนแล้วนะฮะ
เหตุการณ์นี้น่าจะเกิดขึ้นบนถนนนะครับ
ในอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

ว่าเรื่องแบบนี้น่าจะผิดพอกันทั้งสองฝ่ายแหละ

คนใช้รถใช้ถนนต้องรู้จักขอโทษกันให้อภัยกัน
แต่ถ้าน้องผมเนี่ยมันมีคาถา

ช่างมันจบครับ